ลูกไปแล้วมาดูความแซ่บกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวธุรกิจดีกว่า
ธุรกิจของดาราเดี๋ยวนี้แต่ละคนนี้ดูแลตัวเองกันดีทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความฟิตค่ะความฟิตที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องของชุดออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
ในเมื่อเป็นเจ้าของแล้วฉันสวยฉันแซ่บฉันก็เป็นพรีเซนเตอร์เองเลย
หลดใช่ค่ะเริ่มกันที่คนแรกค่ะคุณแต้วนัทพรนั่นเองนะจ๊ะนี่
จะได้เห็นเธอบ่อยในลุคแบบสาวสปอร์ตนะและชุดออกกำลังกายเธอเนี่ยแซ่บใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะ
เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกไซส์กระทัดรัดนะแต่บอกเลยน้องนัทความ fit and firm แต้วคุณดูกล้ามทองเขาก่อน
รักการออกกำลังกายเป็นที่สุดเขาปั้นหุ่นตั้งใจดูแลรูปร่างคุณดูไม่ได้สวยเพราะแต่งรูปนะแต่สวยเพราะพยายามดูแลตัวเองจริงค่ะ
กล้ามท้องกล้ามแขนโชว์มาขนาดนี้แถมด้วยดีกรีระดับนางเอกไม่ต้องไปหันหาพรีเซนเตอร์ที่ไหนแล้วใช้บริการผู้บริหารคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ไปซะเลยจ้า

ยอดทำธุรกิจชุดออกกำลังกายซะเลย ชื่อว่า วี เจ Active ด้วยนะฮะ เชื่อว่าสาวๆ หลายคนเนี่ยเห็นแบบนี้เออมันก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำนะฮะ แล้วก็แบบว่าอะอยากจะอดอุดหนุนชุดของ วี เจ จ๋าด้วยนะฮะ จริง

มันรู้สึกมีแรงจูงใจในการออกกำลังกายคุณผู้ชมนะ
เอาไปต่ออีกสักตัวแม่หนึ่งดีกว่านะคะ
นี่ยกให้เลยเป็นตัวแม่สุดสตรองจริงลืมเขาไม่ได้
พี่แอนทองประสมคุณผู้ชม
นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นนางเอกเจ้าหญิงของวงการเผลอนะ
พี่แอนเนี่ยน่าจะไปเป็นนักกีฬาแล้วคุณดู
พัดการออกกำลังกายของเขานี่มันเล่นเอาจริงเอาจังมาก
แอนเนี่ยคือแรงบันดาลใจของสาวในการลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะ

แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับพี่แอนเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจชุดออกกำลังกายนะ
แต่เขาเคยร่วมเป็นดีไซเนอร์นะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยกับการออกแบบสปอร์ตแวร์ในสไตล์ของพี่แอน
แต่ใจจริงคุณผู้ชมที่เอาคลิปเอาอะไรต่างมาให้คุณผู้ชมดูนี่นะ
อยากให้คุณผู้ชมทุกคนที่ชมบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ย
มีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะ

จะทำให้เรามีแรงจุงใจในการทายรูปออกกำลังกายอะไรต่าง
พอเราใส่แล้วเราจะรู้สึก เฮ้ยเราดีเรา หุ่นดีใช่ เออ

อย่างพี่แอนเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่แบบอายุก็อาจจะเยอะขึ้น